ลุงรอปภวัยห้าสิบเจ็ดปี
ที่ไปแทงรอปภสาวรุ่นน้องจนเสียชีวิตได้แล้ว

คือตามข่าวเนี่ยบอกว่า

ไปจีบรอปภสาวรุ่นน้อง

เมื่อวานนี้จับได้ขณะที่ขี่จักรยานยนต์

จับได้ตอนค่ำๆนะครับนี่คือผู้ตายนะฮะผู้ตายชื่ออนิตาอายุยี่สิบหกปีส่วนนี้คนก่อเหตุนะครับใส่หมวกนะฮะ นี่ฮะนายสิงห์จใบรำอายุห้าสิบเจ็ดปี
คืออายุนี่เป็นรุ่นราวคราวพ่อลูกก็ได้นะ แต่เขาเป็นรปภรุ่นพี่รุ่นน้องในที่ทำงานเดียวกัน
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละฮะ ท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ก่อเหตุแทงฝ่ายหญิงเขาตายแล้วก็หลบหนีไป
เมื่อวานนี้ค่ำจับได้ตอนขี่จักรยานยนต์จะหนีไปชนบุรีนะฮะ
วันนี้ตำรวจนำตัวในสิงห์ออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา เพื่อทำการสอบสวนต่อ
ที่ตามข่าวที่บอกว่ามาตามจีบรปภสาวรุ่นน้องอยู่นานแล้วเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยเลยโมโหแล้วเอามีดไปแทงเขาตายเนี่ยจริงหรือเปล่า
ในสิงห์อ้างว่าอย่างนี้ฮะ ที่ไปแทง นางสาวอนิตาจนเสียชีวิตทำไปเพราะหึงหวง
อ้างว่าตัวเขาเนี่ยกำลังคบหาอยู่กับผู้ตาย บอกว่าคบหากันอยู่แล้วจับได้ว่าผู้ตายเนี่ยไปมีผู้ชายคนอื่น
ซึ่งมีอาชีพขับรถบัส เคยขอให้ผู้ตายเลิกคบกับผู้ชายคนนั้น แต่ มาจับได้ว่าเขาก็ยังติดต่อกันอยู่ยังไปมาหาสู่กันอยู่
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุในสิงห์อ้างว่าไปหาเนี่ยตั้งใจจะไปคุยเพื่อเคลียร์ปัญหา เพราะเป็นรปภอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งเดียวกันแต่อยู่คนละกะ
เมื่อวานตอนเช้าก็เลยไปรอนะฮะกะว่าจะไปคุยเคลียร์ปัญหาแต่ถูกฝ่ายหญิงเนี่ยพูดตัดบท บอกว่าให้เลิกไปดีกว่าถ้าเกิดรับไม่ได้เนี่ยก็ให้เลิกไปก็เลยบันดาลโทสะอ้างว่าทำไปเพราะความโกรธบันดาลโทสะแต่ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว อยากขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตาย ค่ะ

แล้วสาเหตุที่ต้องแทงเขาเนี่ยเพราะอะไรตอนนั้น เขาด่าเราไหมตอนที่เราเราแทงเขาเนี่ย

คือโกรธเขามากขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่สิงห์พ่อแม่เขาเสียใจมากอยากจะบอกอะไรพ่อแม่

ตอนตอนที่ก่อเหตุนั้นไม่นึกว่าจะถึงขั้นตายหรือว่ายังไงหรือตั้งใจอะครับพี่สิงห์ เขามีลูกสองคนเนี่ย

แล้ว อ๋อเราก็เลย แล้วตอนนั้นตั้งตั้งใจเอาไปแทงเขาหรือ
ขับรถบัตรครับขับรถบัตรอยู่เทคนิคครับ

สำนึกผิดครับผมขอโทษครับผมยอมรับผิดหมดครับ
แต่นี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ที่เขาเสียชีวิตด้วยนะฮะ
เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้

คุณก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้ไปแทงเขาตายแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลโนตรีโชคชัยงามวงบอกว่า
จากการสอบสวนในสิงห์ผู้ต้องหา
ให้การอ้างว่าคบหาอยู่กับผู้ตายแบบไม่เปิดเผย

แล้วก็ให้เงินเลี้ยงดูผู้ตายอยู่

กระทั่งต้นปีที่ผ่านมาผู้ต้องหาเนี่ย

มาทราบจากเพื่อนรอปภที่เดียวกัน
ว่าฝ่ายหญิงแอบไปคุยกับชายคนอื่น
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ในสิงห์บอกว่า

ก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวอยู่

ไปหาอดีตนายจ้างที่สมุทรสาคร
แล้วจะขี่รถไปต่อไปชนบุรี
ตำรวจก็ตามจับได้เมื่อวานนี้นะฮะ

เมื่อคืนนี้ตำรวจได้

นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ

มหาวิทยาลัยที่เกิดเหตุ
จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ

พบว่านางสาวอนิตาผู้ตาย

แล้วเอามาไว้ที่ประตูทางเข้า
ก่อนจะเดินกลับไปยกเก้าอี้

ก็ยืนอยู่ในป้อมยามนะฮะ

สิงห์ก็เดินเข้ามาหานะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น

ในสิงห์กับนางสาวอนิตาผู้ตายเนี่ย

ไปออกที่ทางออกอีกประตูนึง

วันนี้แม่ของผู้ตายนะฮะ

คุณแม่อายุสี่สิบสี่นะฮะ

คุณแม่ผู้ตายนี่อายุน้อยกว่าคนก่อเหตุเลยนะครับ

ระหว่างลูกสาวกับผู้ต้องหาเลยนะ แล้วก็

การสูญเสียครั้งนี้คือการสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
เพราะลูกสาวเป็นกำลังสำคัญในการดูแลครอบครัว อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ให้ได้รับโทษประหารตายตกไปตามกัน น้องยุ้ยน่ะเขาไม่เคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังเลย คืออยู่ดีๆก็มีเหตุนี้ขึ้นมาเลย ใช่ค่ะก็ทำใจไม่ได้
เขาไม่รักไม่ชอบก็น่าจะปล่อยเขาไปนะคะ ทำไมต้องไปตามตื้ออะไรเขาอย่างนี้ต้องฆ่าเขาตายอย่างนี้ค่ะ โหดเหี้ยมเกินไป คิดว่าโหดเหี้ยม เราเราเคยรู้มาก่อนนะว่าลูกเรามีแฟนหรือเปล่าก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ค่ะเขาไม่เคยเล่าเลยไม่เคยปริปาก ใช่ค่ะเขาไม่ เขาไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวที่
เคยเล่าเขาเคยเล่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมาทำบ้านให้แม่อยู่นะหนูซื้อที่ให้แม่แล้วงานนึงเพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวเดือนตุลาหนูเรียนจบหนูจะมาทำบ้าน
ให้แม่อยู่แม่ไม่มีบ้านอยู่แม่เช่าบ้านอยู่ถ้าประหารไปได้ก็อยากให้ประหารเลยค่ะ ฆ่า
ก็น่าจะไม่โหสิกรรมค่ะ เพราะว่าเขาทำชีวิตแรกด้วยชีวิต
ส่วนเรื่องของการจัดการศพนะครับ

อนิตาไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ผู้ต้องหาก็จำลองเหตุการณ์แล้วก็สารภาพเบื้องต้นกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว